ได้ให้ล้าน

เหยียบย่องเยืองยาง
ลูกห่างก็คงห่วง
พอรู้เรื่องเมืองหลวง
ไม่ต้องห่วงหรอกแม่พ่อ
เพราะในดวงจิต
ลูกรู้ผิดรู้พอ
ขอตอบแทนแม่พ่อ

ขอทดแทน คุณผู้ชม คะ อย่างที่เห็นค่ะ อย่างที่ได้ยินเลยค่ะ จบ ไปแล้วครับ

ใจล้วนเลยค่ะคุณผู้ชม นี่เขาเรียกว่าเป็นวิธี
การร้องแบบร้องได้ให้ล้านโดยเฉพาะ ไปร้องที่อื่นไม่ได้นะฮะอย่าง นี้ ไม่สนใจไม่สนใจ ไม่สนใจ ไม่ สนใจ ค่ะ ดนตรีไม่ เป็นไร เข้าห้องไม่ถูกนับห้องไม่ถูกไม่ เป็นไรท่องมาแล้วจะมาเอาเงิน ฉันจะต้องเอาเงินที่ฉันหวังให้ได้นี่คือพี่เกดแก้วค่ะปรบมือให้กำลังใจทีหนึ่ง ดนเสียงดนตรี อะไรก็ทำอะไรเธอไม่ได้นะฮะเพราะว่าเนื้อเพลงเธอแม่นมาก
ถามว่าอันแรกเนี่ยถ้าถูกหมดทุกคำแย่ไหมเป๊กบอกเลยว่าไม่แย่
ถ้าอย่างนี้ดนตรีไปทางแล้วเนื้อเราแม่นทำสิบเพลงก็ยินดีให้ล้านหนึ่ง
นะขอบคุณ ได้ ได้ให้มันถูกกันแล้วกัน นะคะขอให้โชคดีนะ

เอาละครับมาดูกันนะครับเพลงที่หนึ่งนะครับมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
คุณเกดแก้วนะครับร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
และเพลงที่หนึ่งนะครับมูลค่า หนึ่งหมื่น บาท
คุณเกดแก้วร้อง

ได้ครับ

ได้ครับ
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน นึกว่าจะ ดีใจ ร้องได้นะแหมดีใจเมื่อกี้เหมือนจะลุกวิ่งแล้วต้อง

เป็นยังไงเป็นยังไงไหนบอกสิคะพี่เกดแก้ว
นี่เรามีแต่กลิ่นยาหมองนะเต็มไปหมดเลย

ดีใจค่ะดีใจมากค่ะที่ท่องสำเร็จ
คือ ไม่ใช่นักร้องอะค่ะคุณผู้ชม

อยากได้ตังค์เพื่อให้ครอบครัวได้เปลี่ยนทิศ

กัดฟันค่ะจากคนที่ไม่ได้ทำงานแล้วค่ะ

เป็นห่วงสามีด้วยนะคะ
วันนี้ในรอบหลายปีที่ไม่เคยทำงานเลย
วันนี้สำเร็จค่ะจากการท่องมาครับ
ทำได้แบบนี้พี่เกดแก้วจ๋ารับแล้วหนึ่งหมื่นบาท
จากเพลงของคุณสุนะฮะ
สุนารีราชศรีมาจำเสี่ยงเลี้ยงพ่อ
ก็ผ่านพ้นไปได้ด้วย

เราบอกแล้วว่าเราต้องการเนื้อเพลงที่ถูกต้อง
จะร้องแบบไหนก็ได้เท่านั้นเอง

พี่เซฟคะเป็นไงคะดีใจไหมคะ
ดีใจสุดเลยครับ
วันก็สามสี่ร้อยบางครั้งก็สองสามร้อยครับ
เก็บไม่ได้ เก็บไม่ได้ ถ้าโชคดีได้เหมา ก็ก็ยังชั่วหน่อยครับ

น้ำมันประมาณวันหนึ่งวันละร้อยร้อยยี่สิบร้อยห้าสิบ
แล้วแต่ถ้าไปใกล้ ค่าน้ำมันแล้วก็เหลือสองสามร้อย
ครับ เวลาต้องออกไปทำงานห่วงอะไรเมียกับลูก
กลัวลูกดื้อกลัวจะอะไรปลั๊กไฟบ้างอะไรบ้างต่ออะไรก็เป็นห่วงกังวลนะครับ
เพราะว่าแล้วก็กลัวลูกจะงอแงแม่แม่ก็พาไปไม่ได้
กลัวจะร้องลบไปเที่ยวลบออกห้องอะไรอย่างนี้ครับ
ค่ะอย่างนี้พี่เซฟก็แทบจะไม่มีเวลาอยู่กับเมียกับลูกเลย
นอกจากตอนกลางคืนกลับมาก็ได้เล่นกับลูกนิดหน่อย
ครับผม นะคะเวลาก็ห่างกันไปเยอะนอกจากเรื่องเวลาแล้วก็ความห่วง
ห่วงทั้งภรรยาห่วงทั้งลูกทีนี้ตัวเองก็มีปัญหาเรื่องสุขภาพอยู่
ไม่สบายเป็นอะไรบ้างครับพี่ค่ะ คือมีอยู่สองโรคที่เป็นนะครับ
ริดสีดวงทวารครับ แล้วก็ภูมิแพ้ ครับผม ภูมิแพ้
ความดันมีไหมคะพี่ แต่ก็รุนแรงอยู่ ความดันไม่มีครับ รุนแรงอยู่
ลิซซี่เนี่ยพี่พี่เซฟมันมันรุนแรงกับเราแบบไหนบ้าง ที่รุนแรงก็คือลิสีดวงทวารรุนแรงครับ
มันเป็นยังไงเวลามันเป็น สมมุติว่าผมปวดท้อง
ผมไปนั่งเต็มโถส้วมเลยนั่งไม่ได้แล้วก็ต้องลุกอะครับ
ปวดท้องก็ปวดหายไปเลย กิจวัตรประจำวันของเราทุกคนก็คือมันต้องเข้าห้องน้ำอะพี่
เป็นทุกครั้งที่เข้าห้องน้ำเลยไหมคะ ก็เป็นทุกครั้งเวลาเข้าห้องน้ำเสร็จถ้า
ถ้าเลือดไม่ออกหรือเลือดออกน้อยออกมากพอเสร็จเรียบร้อยล้างอะไรเสร็จเรียบร้อย
ผมต้องใช้มือยัดเข้าตลอดลุกขึ้นเลยไม่ได้ คือหมายความว่าเขาโผล่มา
ใช่ครับ ก็ ก็ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ครับ เยอะไหมคะพี่ความยาวของ เขา
เวลาเลือดมันออกคือเสียดสีมากๆเวลา เราเราเดินเยอะๆหรือทำอะไรงานหนักเยอะๆ
ถ้าหัวมันมันรั่วหรืออะไรประมาณอย่างนั้นนะครับมันจะโอ้โหเลือดจะออก เลือดออก
เปียกหมดกางเกงผมอะ ครับ โอ้โหแล้วอย่างนี้ เวลาขับรถอยู่ล่ะครับ
บางครั้งผมผมขับรถผมก็ขับ คือเอียงอะคือเอาตูดข้างเดียวนั่งอะประมาณนั้นนะครับ
แต่เราก็กินยาช่วย มันเกิดมาจากอะไรครับ มันน่าจะเป็นกรรมพันธุ์นะครับ
ของผมเป็นกันแทบทุกคนเลยที่บ้าน พี่เซฟคะเป็นจากที่เรานั่งห้องน้ำนานหรือเปล่าคะพี่
มันมีส่วนไหม นั่งห้องน้ำน่าจะนั่งทำงานนานสมัยก่อนนั่งทำงานอย่างเดียวครับ
ทำทำจิวเวลรี่นะทำทอง นั่ง เวลาเราเป็นลิซซี่เนี่ยอาการหนักสุดๆของเรา
มันหนักขนาดไหนคะพี่คะ หนักสุดก็คือเลือดออกนี่ครับนั่งไม่ได้
เห็นบอกว่าเลือดออกเยอะขนาดถึงก็ต้องไปให้เลือดที่โรงพยาบาล ใช่ครับ
คือเราเราเพลียมากอะเราเพลียมากแล้วก็มันไม่มีแรงอะครับ
ก็ไปหาหมอ หมอลงมานั้นแล้วงงเลยว่าคุณอยู่ได้ยังไง
ในเลือดคุณมีแค่ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับยี่สิบห้า เปอร์เซ็นต์ ในร่างกายเหลือเลือด อยู่แค่ ยี่สิบ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง
บอกคุณอยู่ได้ยังไงครับนี่มันมีผลต่อการทำงาน
แล้วก็อีกอย่าง ที่ที่ที่เราทราบ ใช่ครับ คือเราหลีกเลี่ยงไม่พ้นนะครับ
เพราะเรา จะไปทำงานอาชีพเก่าไม่ได้แล้ว
อายุเยอะแก่แล้วมันสายตาไม่ดีมือก็สั่นเลยครับมันไม่ได้แล้ว
ถ้ามีตังค์จริงพี่อยากเลิกขับมอเตอร์ไซค์วินไหมพี่
อยากเลิกสิครับมันเสี่ยง ผมรักลูกรักเมีย
กลัวผมเป็นอะไรสักวันหนึ่งถ้าเป็นอะไรมาตายแน่
เกดแก้วเราอยู่ในห้องทั้งวันเลย
สมมุติถ้าไม่มีสามีสักคนหนึ่งชีวิตจะเป็นยังไง ตายค่ะ
เหมือนที่แกพูดนั่นแหละ ลูกด้วย ลูกด้วยเรา ด้วย
แม่ก็แก่แล้วแม่ก็ไม่มีรายได้อะไรแม่ก็ป่วย
คือไม่มีที่พึ่งเลยค่ะถ้าแกเป็นอะไรไปคนหนึ่งค่ะ
เพราะว่าถ้าแข็งแรงเหมือนแต่ก่อนไม่เป็นไรมันก็ยังพอไปรับจ้าง
ตัดอ้อยอะไรได้อยู่พอถูไถไปแต่นี่แม้แต่ประคองตัวยังไม่รอดนะคะ
เหมือนคุณโยเซฟเนี่ยมีลูกสองคนนะฮะ ค่ะ

ก็คือต้องดูแลคุณเกดด้วยดูแลลูกด้วย ค่ะ
เอาล่ะพี่คะโอกาสเป็นของพี่แล้ว
ฟังพี่ร้องเพลงแรกที่สะสมไปแล้วหนึ่งหมื่นบาทเนี่ยก็หวั่นใจแทนพี่เหมือนกัน
แต่มาแล้ว กะแล้วว่าจะมาเอาตังค์ทำให้เต็มที่นะพี่นะ
ขอให้มีสมาธิขอให้ทำให้ได้ขอให้คว้าไปให้ได้
ขอให้การมารายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตของพี่ในครั้งนี้
พลิกชีวิตพี่ให้ดีขึ้นให้จงได้พร้อมที่จะแข่งในเพลงที่สองหรือยังคะ

ขอให้กำเงินแสนกลับจากรายการของเราไปนะครับ
มาต่อกันเลยครับที่เพลงที่สองนะครับเพลงนี้ก็สองหมื่นบาทครับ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

ขับขันแล้วตัวช่วยมีนะคะอย่าลืมนะคะอย่าลืมตัวช่วยของเราค่ะ
ตัวช่วยนะฮะอาจจะไม่ต้องร้องเลยแล้วก็ได้เงินรางวัลในเพลงนั้นไปเลยก็ได้
ครับก็คิดให้ดีนะครับตอนนี้อะคุณเกดแก้วนะครับ
ผ่านมาจนถึงเพลงที่สองแล้วก็มีเงินเก็บแล้วนะครับหนึ่งหมื่นบาท
ก็สามารถที่จะหยุดได้ตลอดเวลาหยุดตรงนี้เลยก็ได้ก็รับหนึ่งหมื่นบาท
ไม่แข่งต่อแต่ถ้าอยากไปต่อให้ได้หนึ่งแสน ก็ต้องสู้กันไปทุกเพลง
แต่ถ้าร้องผิดเมื่อไหร่เงินที่มีอยู่เหลือครึ่งหนึ่งทุกครั้งนะครับ
ตัวช่วยยังอยู่ครบทั้งสามแผ่นป้าย ตอนนี้ฟังอินโทรไปแล้ว
สำหรับเพลงที่สองนะครับมูลค่าสองหมื่นบาท
คุณเกดแก้วครับจะสู้หรือจะหยุดครับ
มาแล้วสู้ค่ะ สู้ครับ
ตัวช่วยจาก อีซูซู ดีแม็กซ์ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power นะครับ
หกแผ่นป้ายเลือกใช้ได้สามแผ่นป้ายตลอดทั้งการแข่งขัน
ในเพลงนี้ใช้หรือไม่ใช้ครับ
ไม่ใช้ค่ะ ไม่ใช้ค่ะ
กลัวไหม กลัวอยู่ค่ะแต่จะสู้ค่ะ ค่ะจะท่องค่ะ
ขอให้ท่องให้แม่นนะ นะพี่เกดแก้วนะ
ขอให้ทำให้ได้นะขอบคุณหายใจเข้าลึกนะคะ
เพลงนี้สองหมื่นนะพี่นะ อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
เราอยากได้แสนนึงผ่านไปแล้วหนึ่งเหลืออีกห้า
เพื่อสามีเราเพื่อลูกเราเพื่อครอบครัวเราขอ
โชคดีค่ะขอบคุณค่ะ เพลงที่สองครับเพลงนี้มูลค่า สองหมื่น บาท สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สอง

สีหมึกชัดขึ้นทุกวัน คำว่าฉันนั้นรักเธอ
วันไหนที่ไม่ได้เจอก็คอยห่วงหา
เมื่อบังเอิญเห็นเธอควงใครอีกคน
ใจเคยสุขล้น ก็ปนเปื้อนด้วยน้ำตา

กับเขา ด้วยใจที่เศร้าเกินกว่า
จะลืมภาพเจ็บติดตาแค่เดินจากไป
คำว่ารัก ที่เธอเขียนลงใจฉัน
ต้องใช้กี่ล้านหยดน้ำตาลบจึงจะหาย
ถึงเป็นแค่ผู้หญิงคน
ก็ไม่เคยรักใครง่ายๆ
เมื่อรักเธอคือให้หมดใจแม้ต้องเจ็บช้ำ
อยากจะถือว่ารักนี่เธอให้ยืม
อยากจะลืมเธอไปไม่ต้องจดจำ
แต่ก็อยากจะลืมได้ลง
ใจยังคงร้องควรเช้าคำ
นั่งร้องไห้ลบคำหนึ่งคำนี้ด้วยน้ำตา ร้องได้